ดูอีกจังหวัดหนึ่งบ้างนะคะที่สุพรรณบุรี

พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นที่สุดท้ายในสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมที่น้ำยังท่วมสูงอยู่ก็ได้รับผลกระทบค่ะ
บ้านเรือนชาวบ้านไม่พอพื้นที่ทำกิน
คือชาวบ้านเขาบอกว่านาข้าวของเขาเป็นพันไร่
ตอนนี้จมอยู่เพราะว่าน้ำท่วมสูงเหลือเกินนะคะ

อยากให้น้ำลงไปก่อนก็คืออยากให้หน่วยงานภาครัฐ
เร่งระบายน้ำที่อยู่ในนาข้าวเนี่ยนะคะ
ก่อนเดือนธันวาคมถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้เนี่ย

พื้นนาของชาวบ้านที่ตำบลบางพลับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นท้องทะเลอย่างที่เห็นครับ
ทำให้ต้นข้าวยืนต้นตายนะครับ
นับพันพันไร่ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ครับ

เพื่อที่พวกเขาจะทำการปลูกข้าวได้อีกครั้งนะครับ
และถ้ามีการเฉยชากับปัญหานี้

นี่คือสภาพนาข้าวที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ
มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ส่งผลให้ต้นข้าวตายนับ ห้าพัน ไร่
ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้แม้แต่ต้นเดียว
สร้างความเสียใจให้กับชาวนาที่ตำบลบางพลับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคน

และยังไม่มีการเร่งระบายน้ำออกไปเท่าที่ควร
เราได้นั่งรถเข้ามาสำรวจในพื้นที่หมู่ ห้า

จากนาข้าวตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นท้องทะเลไปแล้ว
บางจุดระดับน้ำลึกถึงสองเมตร

ได้สร้างความวิตกให้กับชาวนาทุกคน
โดยนางปฐุมรัฐตั้งศรีเจริญชัย
ที่ยึดอาชีพทำนามานานเกือบห้าสิบปีได้เล่าว่า
พื้นที่ตำบลบางพลับถูกน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี
และปีนี้เธอต้องสูญเงินไปกว่า สองแสนบาท

ซึ่งสิ่งที่ชาวบ้านตำบลบางพลับต้องการมากที่สุด
คืออยากให้หน่วยงานได้เร่งระบายน้ำออกไปให้หมดโดยเร็ว

แต่ถ้าหน่วยงานเมินเฉยกับปัญหานี้
ชาวนาที่นี่ก็ต้องสูญเสียโอกาสทุกอย่าง
อยากจะให้ลดลงน้ำลดลงเร็วจะได้ทำนาเร็วขึ้นทะเบียนทัน
แล้วก็ ผลผลิตการเก็บเกี่ยวถ้ามันทันมันก็จะ จะเป็นประโยชน์กับชาวนาแหละ
จากที่ว่าไม่ได้ไม่ได้มันก็ยังพอได้มั่งอะ

อยากให้เห็นใจให้ช่วยให้เอาน้ำลงไว
และนอกจากต้องเสี่ยงกับการขึ้นทะเบียนนาข้าวไม่ทันแล้ว
ถ้าปัญหาน้ำท่วมไม่ได้รับการแก้ไข
ชาวนาที่นี่จะต้องได้รับผลกระทบในระยะยาวไปจนถึงปีหน้า
โดยนายถนอมเจดีที่ยึดอาชีพทำนามาทั้งชีวิตได้เล่าให้ฟังว่า
ชาวนาที่ตำบลบางพลับจะปลูกข้าวได้สองครั้งต่อปี
แต่ถ้ายังไม่มีการเร่งระบายน้ำออกไปก่อนเดือนธันวาคมนี้
การทำนาครั้งแรกก็ต้องเลื่อนออกไป
ทำให้ปีหน้าชาวนาที่นี่จะทำนาได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เพราะการทำนารอบที่สองจะเสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมอีกครั้ง
ซึ่งการทำนาได้แค่รอบเดียวนั้นจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของครอบครัว
พวกเขาทุกคนเลยอยากขอความเห็นใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมกันทั้งหมด สิบแปด ไร่ก็ลงทุนไปทั้งหมดก็ตก ห้าหมื่น กว่าบาท มันไม่ได้อะไรกลับมาเลย มันแบบว่า มันมันท่วมไปแล้วมันไอ้เรื่องที่จะได้กลับคืนมามันลำบาก นะครับ เพราะว่าถ้ามันลงท่วมท่วมลงไปแล้วเนี่ย จะ ทำใหม่อีกสามหนยังไม่ได้ทุนเก่าที่เสียหายกลับคืนเลย เรื่องเสียใจมันเสียใจอยู่แล้วนะครับ เสียใจมากๆที่ว่าเมื่อถึงเวลา
เราได้เก็บเกี่ยวเราไม่มีโอกาสได้เกี่ยว
ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะครับ
ทำยังไงก็ได้ให้มันลงให้มันแห้งก่อน

ว่าทำไมที่ตำบลบางพลับในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

ขณะที่อำเภออื่นๆน้ำลดลงหมดแล้ว

ก่อนหน้านี้มีโครงการก่อสร้างคันกั้นน้ำ
แต่สุดท้ายก็มีการทุจริตกันเกิดขึ้น
ต้องยุบโครงการลงไปไม่ได้สร้างต่อ
ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมตำบลบางพลับทุกปี
ส่วนปีนี้สำนักงานชนรับประทานที่ สิบสอง จังหวัดชัยนาท

ว่าจะทำการสูบออกให้ก่อนเดือนธันวาคม
เพื่อที่จะให้ชาวนาเริ่มทำนาได้

ปล่อยให้น้ำท่วมขังปิดโอกาสของชาวนา
ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนยังรอคอยการช่วยเหลือ

ให้เร่งระบายน้ำออกไปโดยเร็วที่สุด
แต่อยากจะเรียกร้องทางชนประธานว่า

กรุณาระบายน้ำให้เสร็จภายใน สิ้นเดือนพฤศจิกา
อย่าให้เลยเดือนธันวานะ
หรือเลสสุดก็แค่สักสิบห้าธันวา

เดี๋ยวน้ำที่นี่มันก็ลงเองนะครับ

ถ้าทำไม่ทันยังไงชาวบ้านก็เดือดร้อนอยู่แล้ว
ชาวนาทุกคนที่ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
รู้ดีว่าบ้านตัวเองต้องถูกน้ำท่วมทุกปี
แต่ปีนี้เมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
พวกเขาก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เร่งเข้ามาแก้ไขปัญหา
เพื่อให้พวกเขากลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง
อนุศักดิ์ภูมิเทศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่แหละครับก็คือพื้นที่ของอำเภอสองพี่น้องนะครับ